ไทยรัฐจอบประเด็นวันนี้จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งที่สุพรรณบุรีนะครับ
สุพรรณบุรีวันนี้อาจไม่ใช่บรรหารบุรีเหมือนในอดีตนะครับ
มีหลายภาคการเมืองต้องการมาแย่งพื้นที่ที่นี่
นอกจากชาติไทยพัฒนาเจ้าของพื้นที่เดิมแล้ว
ยังมีทั้งเพื่อไทยภูมิใจไทย
และคู่แข่งคนสำคัญที่เพิ่งเข้ามาอย่างพลังประชารัฐด้วยนะครับ

การเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพัน
เคยเป็นพื้นที่ที่สองพักใหญ่อย่างพักเพื่อไทยและพักชาติไทยพัฒนา

แต่การเลือกตั้งรอบนี้สถานการณ์เปลี่ยน
เมื่อตัวเต็งจากพรรคภูมิใจไทย
ซึ่งเคยเป็นคนสำคัญของพรรคชาติไทยพัฒนา
ประกาศตัวลงสู้ศึกกับเจ้าถิ่น
ขณะที่พักพลังประชารัฐก็ประกาศกล้าว
ขอยึดเก้าอี้สสทั้งสี่เขตด้วย
ที่พักชาติไทยพัฒนาเคยยึดครองพื้นที่เลือกตั้งมาตลอด
ครั้งนี้ส่งอดีตสสคนเดิมอย่างนายสรชัดสุจิต
เหลนขุนหญิงแจ่มใสศิลปะอาชา ชิงชัยกับนายชาญชัยประเสริฐสุวรรณ
อดีตสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนาที่รอบนี้ลงแข่งในนามพรรคเพื่อไทย
และนายสุภกิจกลิ่นหอมจากพรรคพลังประชารัฐ
ส่วนเขตสองขับเคี่ยวกันระหว่างผู้สมัครส
ซึ่งต่างมีฐานเสียงหลักในพื้นที่แบบประมาณไม่ได้ทั้งสามคน
ระหว่างนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณพรรคชาติไทยพัฒนา
นายพงศ์พิชาญดามาพงศ์นายกกลุ่มสโมสรโรตารี่
สองพี่น้องจากพรรคพลังประชารัฐ
เขตนี้เซียนการเมืองให้นายณัฐวุฒิมีภาษีดีกว่า

เมื่อนายประพัทธ์โพธสุทนอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง
ปัจจุบันเป็นเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา
ลงชิงสนามพิสูจน์ศักดิ์ศรีกับนายจองชัยเที่ยงธรรม
และเขตสี่นายสหรัฐกุลศรีอดีตสสหนึ่งเดียวของพรรคเพื่อไทย
ที่เคยเจาะฐานเสียงของพรรคชาติไทยพัฒนาในจังหวัดสุพรรณบุรีได้
ครั้งนี้กลับมากู้ฐานเสียงอีกครั้งในนามพรรคเพื่อไทย
ชิงเก้าอี้สอสอกับนายเสมอกันเที่ยงธรรมพรรคชาติไทยพัฒนา
แม้จะอยู่กันคนละพรรคแต่พร้อมต่อสู้กันเต็มที่
สนามนี้มีตัวสอดแทรกที่น่าสนใจ คือนายยุทธนาโพธสุทนจากพรรคพลังประชารัฐ
การเลือกตั้งจังหวัดสุพรรณบุรีครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก
ที่พรรคชาติไทยพัฒนาไม่มีนายบรรหารศิลปอาชา
และเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่พรรคส่งผู้สมัครสสมากที่สุด
จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าสนามนี้พักชาติไทยพัฒนาเจ้าถิ่น
จะรักษาฐานที่มั่นเก้าอี้สอสอไว้ได้มากที่สุดกี่ที่นั่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน